ยังอยู่กันที่ท้องถนนนะคะคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
มอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์เขาขับกันยังไงคะเขาขี่กันยังไง

แต่ผู้ชายคนนี้เขานอนขับค่ะ ใช้เท้าบังคับแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะคะ นอนขับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้หวาดเสียวจริงๆค่ะ ตูดรถพ่วงมึง ไม่ดีดจริงทำไม่ได้นะครับพี่น้อง ดูมันครับ ไปแล้วครับ สบายนะครับครับวิ่งเท่าไหร่ครับเนี่ยวิ่งร้อยยี่เลยนะครับพี่น้อง ยืนหนึ่งในรุ่นเลยครับ มากมากมาเก็ต
ถึงแม้ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ประสบเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย
แต่ก็ใช่ว่าคุณจะรอดปลอดภัยแบบนี้ทุกครั้งไปนะครับ
คนที่เขาขับตามหลังมาเขาถ่ายคลิปไว้
เขาบอกว่าไม่ดีจริงทำไม่ได้นะ
หวัดเสียวจริงหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ด้วยค่ะ
ใช้เท้าบังคับแฮนด์รถนะคะแล้วดูนะ
ชาวเน็ตบอกว่าอย่าหาทำนะอะไรแบบนี้อย่าไปเรียนแบบ
เพราะเสี่ยงอันตรายมากถ้าเกิดว่าเกิดอันตรายขึ้นมา

ชาวบ้านที่ เขาใช้ รถใช้ถนนร่วมกับคุณ Acting Support

ชาวเน็ตมาให้ข้อมูลน่าสนใจมาก
จากแสดงความเป็นห่วงว่าจะเกิดอันตรายแล้ว
มีคนหนึ่งค่ะเขาบอกว่าผมลองทำแล้วนะแบบนี้
ลองเหรอฮะ ครับ ลองทำแล้ว เขาเคยลองทำ

ตอนแรกนึกว่าตัวเองเจ๋งนะที่ทำแบบนี้ได้
สุดท้ายเย็บไปสิบเจ็ดเข็มค่ะ